ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีน ความรัก คนโสด เพศตรงข้าม
มีสิ่งของที่มีความหมายมาให้เพื่อเริ่มต้นแสดงความสนใจ
เริ่มต้นไมตรีก็ขอให้รับไว้ทั้งสิ่งของและมิตรภาพ
ซึ่งจะได้งอกงามต่อไป
สุขภาพจะมีโรคภัยแค่เจ็บเข้ามารบกวนบ้างแต่ไม่รุนแรง
ควรตรวจสุขภาพให้หมอตรวจร่างกายบ้าง
ระวังการขับขี่หรือโดยสารภาษณะขนาดเล็ก
และใช้ความเร็วสูงเกินไป
การเงินจะมีโอกาสประสบความสำเร็จด้านการเงิน
ทั้งรายได้ประจำรายได้พิเศษแต่ห้ามเสี่ยงโชคเล่นการพนัน
หรือเอาเงินให้คนกู้หรือหยิบยืมเป็นอันขาด
การงานมีโอกาสได้แสดงความรู้ประสบการณ์ความสามารถให้เป็นที่ประจักษ์แก่หมู่คณะ
มีกำลังใจดีขึ้นผู้ใหญ่จะแสดงทีท่าและมีน้ำใจไมตรีมากขึ้น
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์